เขาเลยต้องมีการจัดทำพิธีแบบนี้ขึ้นค่ะ
นี่คือคือพิธีปัดรังควานไล่ผีแม่ม่ายนะคะ

อะไรปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไล่ผีแม่ม่าย
ออกไป ออกไป ออกไป ออกไปออกไป

คุณน่ะ ผมไปไม่ได้น้องใบตองคุณก็รู้
หนี้ผมเยอะ เอาเอาไล่ไล่ผีแม่ม่ายไปก่อนนะคือพวกเขาทำพิธีแบบนี้ขึ้น
เพราะว่าอย่างนี้คุณคุณยายค่ะได้ยินเสียงลูกสาวตัวเองเนี่ย
เรียกหลานชายเนี่ยหลายครั้งมากตอนประมาณตีสี่เกือบตีห้า
คุณยายเลยลุกขึ้นมาดูมาแบบต่อว่าลูกสาวว่าแบบโอ๊ยจะเรียกอะไรกันนักกันหนา
ลูกสาวงงคุณแม่แม่มาบ่นทำไมแม่มาว่าทำไมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาบอกตัวเขาไม่ได้เรียกค่ะคุณ
เขาก็เลยเชื่อว่าเสียงที่คุณยายได้ยินอาจจะเป็นเสียงของผีแม่ม่าย
จะมาเอาวิญญาณหลานชายไปอยู่ด้วยเปล่า
คุณนึกออกไหมมันมีความเชื่อว่าผีแม่ม่ายเนี่ยจะมาเอาวิญญาณของผู้ชายไปไง
ก็เลยพากันทำพิธีนี้ขึ้นเลยค่ะ
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้นะเข้ามาคอมเมนต์กันแบบอุ้ย
เอาจริงบางคนเขาบอกเชื่อนะคะ
เคยได้ยินเคยสัมผัสกับตัวเอง

เรียกชื่อเล่นน้าชายสองครั้งแล้วเงียบหายไป
แล้วพอรุ่งเช้าน้าเขาประสบอุบัติเหตุค่ะคุณ

บางคนบอกว่าเคยเจอกับตัวเองเมื่อสองปีก่อน

กลางดื่นแล้วฝันว่ามีผู้หญิงมาชวนไปอยู่ด้วย
ถึงขั้นแบบบังคับเลยอะ

คุณยายเขาสอนมาตลอดว่า
ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกกลางดึก
ห้ามเลยนะห้ามตอบรับห้ามขานรับเด็ดขาด

ใช่เขาว่ากันว่าถ้ามีคนเรียกแล้ว
ตอนกลางค่ำกลางคืนอย่าไปตอบรับนะ
เดี๋ยวผีแม่ม่ายจะมาเอาตัวไป

จริงบางบ้านเขาแนะนำให้ทำยังไงรู้ไหม ยังไง
ให้ผู้ชายในบ้านทาเล็บสีแดง

วิธีที่เราคุ้นเคยกันเล่ากันเป็นประจำก็คือ
เอาเสื้อสีแดงไปแขวนไว้ที่หน้าบ้านเห็นไหม
ในหมู่บ้านผู้ชายบางคนเขาก็มีทาเล็บสีแดงบ้าง

ซึ่งจริงเราเล่ากันบ่อยนะคะว่า
ถ้าบ้านไหนหมู่บ้านไหนมีผีแม่ม่าย

บ้านนี้ไม่มีผู้ชายหลอกผี
เหมือนแก้เคล็ด กลัวเดี๋ยวผีหลอกคือหลอกผีก่อนเลยเออหลอกก่อนชนะนะคะ
แล้วก็ทางแก้เคล็ดเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีตามที่สะดวกใจที่จะทำไปนะ
แต่มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชม
เอามาให้ดูกันอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอบคุณภาพเพิ่มเติมจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะ
ค่อยจะได้เห็นนะ ใจ
วันนี้ดิฉันเป็นห่วงคุณชนะมากอะคุณเหมือนดวงไม่ค่อยดีนะวันนี้นะ

พี่นะ กลางค่ำกลางคืนอะแต่อ๋อเหรอ